อีกหนึ่งเหตุนะคะพลทหารในจังหวัดชลบุรี
นอนเล่นโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์ไว้ ครับ
ตื่นมาพบร่างเป็นศพ
คือไม่ตื่นไม่ตื่นเพราะเสียชีวิต
เหตุนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นเหตุที่ฟังแล้วตกใจ
และก็กำลังหาสาเหตุที่แน่ชัดอยู่เพราะหลายคนถ้าฟังนะจะคิดว่า
เอ๊ะเกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับการชาร์จเกี่ยวกับไฟดูดหรือเปล่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเหมือนกันนะคะ
หนุ่มคนหนึ่งนะคะเอาวางโทรศัพท์ในขณะที่ชาร์จไว้ตรงที่ช่วงท้อง

แล้วก็มีอีกหนึ่งกรณีที่นครศรีธรรมราชอันนี้ถูกไฟช็อต

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคือเขามีทั้งไฟช็อตมีทั้งมือถือระเบิด
แต่คราวนี้ตาย โดยไม่ทราบสาเหตุสงสัย ว่า
ใช่เขาสงสัยว่าไฟฟ้าอาจจะลัดวงจรแล้วก็ช็อตก็เป็นได้เหมือนกัน อ๋อ

พลทหารภูดิตแซ่อึ้งนะคะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นอนเสียชีวิตภายในห้องเช่าชั้นเดียวอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ในสภาพมือขวากำโทรศัพท์มือถือแน่น
โดยยังเสียบสายชาร์จคาอยู่กับปลั๊กไฟค่ะ
นางสาวบุษดีหมู่หัวนาภรรยาของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตัวเองทำงานโรงงานกะกลางคืน
ส่วนสามีเป็นทหารเกณฑ์ได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
ช่วงสายที่ผ่านมาเห็นห้องล็อกอยู่
พยายามเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิดค่ะครับ
จึงตามเจ้าของห้องเช่ามาช่วยเปิดประตู
กระทั่งพบสามีเป็นศพไปแล้วนะคะ

เขาที่ชาวบ้านเขาเห็นกันนะสายชาร์จ

เมื่อตอนแรกเคาะห้องแล้วก็ไม่มีใครเปิดประตู
ไปเรียกเจ้าของห้องมาช่วยขายกุญแจเปิดเข้าไม่ได้
ก็เลยพังประตูเข้าไปเข้าไปพบศพของสามี
บอกว่านานทีถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านเพราะเป็นทหารเกณฑ์ถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็ที่น่าตกใจมือยังถือโทรศัพท์มือถืออยู่
ตำรวจก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะฮะ
โดยตำรวจนะคะสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยคงนอนเล่นโทรศัพท์
พร้อมกับเสียบสายชาร์จไฟแล้วเผลอหลับไปครับ
จนถูกไฟฟ้าลัดวงจรช็อตจนเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าต้องทำการตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
คือตำรวจนำศพไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลพานทองด้วย
ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ไฟดูดไฟช็อตหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับดังนั้นมีข้อแนะนำ
สำหรับการใช้ที่ชาร์จเราไม่รู้นะกรณีนี้ว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่ามีข้อแนะนำโดยทั่วไปของอุปกรณ์
เขาบอกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ต้องมีคุณภาพถูกต้องไหมคุณ

ถ้าเป็นอุปกรณ์ประเภทอย่างนี้ที่เสียบสายอะไรต่างเนี่ย

เขาบอกว่ามาตรฐานนี้จะดูแบบไหน
สิ่งสำคัญตอนนี้นะคะอาจจะยังไม่มีเรื่องของมอกหรือว่าอ่า
เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานอะไรนะคะ
แต่ว่าซื้อในแหล่งที่มาที่ มีความน่าเชื่อถือใช่ครับ
เช่นร้านต่างร้านโทรศัพท์มือถือนี่คือ

เขาบอกว่าถ้าเวลาเสียบนะต่อสายเสียบ
แล้วได้ยินเสียงจิ๊ดต้องระวังว่าแหล่งไฟของเราไม่เสถียรหรือเปล่า นะครับใช่
อีกเรื่องหนึ่งถ้าสายฉีกขาดจนเห็นไส้ใน

คุณสืบสกุลค่ะ อย่าชาร์จใกล้ดิฉันนะคะ

จนเห็นไส้ในแบบนี้ใช้ได้ไหมคุณ
ใช้ได้ใช้ได้เป็นการปลอบใจตัวเอง
แต่ถามว่าใช้ได้จริงไหมไม่ควรใช้แล้ว
วางเลยเนี่ยไฟดูดไฟช็อตเกิดได้จากตรงนี้

ดังนั้นเนี่ย ทิ้ง ทิ้งเลยนะ ต้องทิ้ง ทิ้งตรงนี้เลย

ดิฉันคิดว่าเส้นนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการผูกพัง
แต่อย่างใดแต่เป็นปัญหาของเชื้อโรคที่อยู่บริเวณสาย
ไม่ทั้งผูทั้งพังทั้งเชื้อโรค ทิ้งไปได้เลย
เขาบอกว่าอย่าเสียดายกับสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเรา

ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเสียหายขึ้นมาเสียหายเฉพาะอันนี้
แต่ถ้าเราเสียบไว้อย่างนี้ก่อน

วิ่งเข้าถึงมือถือเราได้เสียหายหนักเลยนะครับ
ดังนั้นก็นี่แหละครับเตือนไว้แล้วเนี่ยนะ
ฝากทิ้งด้วยนะฮะทิ้งกองไว้ตรงนี้ก่อนเลย
เนี่ย ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้ว เดี๋ยว กลับไปใช้เหมือนเดิม อย่าให้เห็นนะว่าเอากลับไปใช้เหมือนเดิม
กลัวฟังข่าวเหตุนี้แล้วอันตรายนะครับ